สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับรางวัลที่ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่
สำหรับนักกีฬาก็คือรางวัลผู้เล่นนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมนักเตะ
ยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นของพรรษาเหวิบูรณ์นะครับ เมื่อวานครับ
การจัดงานซึ่งถือว่าเป็นงานครั้งแรกที่สมาคมเนี่ยจัดขึ้นมา
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือการประกาศเกียรติคุณนะครับแก่บุคลากรด้านต่าง
วงการฟุตบอลหลังจากจบซีซั่นการแข่งขันแต่ละปีนะครับ
ไฮไลท์สำคัญคือรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมซึ่งพรรษาเหมวิบูลย์ครับ
ประการหลังทีมชาติไทยของบุรีรัมยูไนเต็ดคว้ารางวัลนี้ไปครองครับ
ซึ่งพรรษาก็เพิ่งจะรับการต่อสัญญาเป็นข่าวดีด้วยนะครับ
ขยายสัญญาที่จะหมดในปีหน้ากับบุรีรำเนี่ยต่อไปอีกนะครับ
จนหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเกิดหมดตอนนั้นอายุเขาก็จะ สามสิบ พอดีนะครับ
รางวัลที่ได้มาผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็มันเป็นเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศ
แบบสูงสุดในชีวิตในการเล่นฟุตบอลแล้วครับ
พูดไม่ค่อยจะผลงานในยอดเยี่ยมนะครับก่อนอันนี้เป็นนักเตะที่ไม่มีสังกัดนะครับ
โอ้แล้วบุรีรำนี้ก็ไปเห็นฟอร์มมาก็เอามาปั้นนะครับจนสุดยอด
ส่วนรางวัลอื่นครับที่น่าสนใจก็ยังมีนะครับรางวัลนักฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกยอดเยี่ยมเป็นของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ
ส่วนบนหน้าจอนี่ก็คือรางวัลโค้ชนะครับผู้สอนทีมชายยอดเยี่ยมทศตวรรษศรีปานของเมืองทอง
ผู้สอนหญิงยอดเยี่ยมครับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนะครับ
สโมสรฟุตบอลยอดเยี่ยมตกเป็นของบุรีรำนักฟุตซอลชายยอดเยี่ยมเป็นของจิรัสสอนวิเชียน
นักฟุตซอลหญิงครับศาสิชาโพธิวงศ์นะครับแล้วก็นักฟุตบอลเยาวชนยอดเยี่ยม
ได้แก่สุปโชคสารชาตินะครับเจ้าเช็คขึ้นรับรางวัลนะครับดาวรุ่ง ที่น่าจับตามองนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในชุดขุมกำลังหลักของรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่จะชิงแชมป์เอเชียที่จีนนะครับ
ในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็รางวัลเกียรติยศนะครับ President Award เป็นของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับซึ่งเจเนี่ยไม่สามารถมารับรางวัล
จากว่าเจ้าตัวก็กำลังที่จะเข้าวิธีอุปสมบทในวันนี้ด้วยนะครับเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อคุณแม่
เมื่อวานก็มีพิธีในการทำขวัญนาคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ